เพราะสาวคนนี้คือเธอเป็นสายหมู่
เธอเชื่อเรื่องความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์อะไรแบบนี้

เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขามีปัญหาชีวิต

หมองคล้ำทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ โดน
โดนของเธอเชื่อว่าโดนของ ก็เลยติดต่อไป อืม
จนไปได้ของดีมากะว่าจะถอนของได้ที่ไหนได้
เนรนแอร์หลอกเข้าไปอันนี้ที่เธออ้างนะ
หลอกเธอไปแล้วไปล่วงละเมิดทางเพศครับ
จนเมื่อวานเนี่ยหญิงสาวผู้เสียหาย
ก็ไปพบกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐครับ
ก่อตั้งทีมสายใหม่ต้องรอดแล้วก็ที่ปรึกษารัฐมนตรี

อยากจะให้คุณเอกพบช่วยเหลือในการเอาผิด
เนรนแอร์หรือว่าในหารรักษาจิตครับ
เพราะว่าไปหลอกลวงเธอขายของขลังให้กับเธอ

ผู้หญิงคนนี้ใช้นามสมมุติว่าคุณแป๋วแล้วกัน
อายุยี่สิบหกเล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยเชื่อศัยศาสตร์ศึกษาด้วยนะ
ไม่ได้เชื่อเพราะคนอื่นเล่ามาเธอศึกษาอ่านเอง

ปวดศีรษะนอนไม่หลับกินไม่ได้หน้าตาหมองคล้ำ
ทำอะไรไม่สำเร็จเลยมีคนทักว่าแป๋วเธอโดนของ
แล้วช่วงนั้นเธอมีปัญหาที่ดินกับญาติด้วย
ก็เลยไปหาข้อมูลในโซเชียลครับว่าเราจะไปพึ่งพาใครดีนะ
เธอก็ติดต่อไปขอซื้อตะกรุด
ขอซื้อเกลือล้างอาถรรพ์ในราคา สองพัน บาท อืม
เธอก็ได้มาแต่เรื่องราวต่างยังไม่ดีขึ้นครับ
เมื่อวันที่แปดสิงหาคมปีหกสอง

ด้วยการลงน้ำมันและถอนของ
แล้วก็บอกให้เธอให้คุณแป๋วเข้าไปในห้อง
ลวงให้เธอเปลือยกายแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศเธอ

ปรากฏว่าทำเสร็จอะไรเสร็จสิ้นแล้ว
เธอกลับรู้สึกว่าเอาหนักกว่าเดิมอีก
และอยากจะเข้าไปแต่ที่ตำหนักเหมือนโดนของอะ

ต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ฟังผู้เสียหายเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เข้าไปตำหนักปุ๊บก็พูดคุยกัน
เรื่องคุณสัยเรื่องถอนของเนี่ยค่ะว่า
เขาก็พูดขึ้นมาว่าเดี๋ยว
เออ

เขาก็ถอดด้วยค่ะค่ะแล้วใช้อวัยวะเพศ
พระอาจารย์ออสบอกว่าอาการของคุณแป๋วผู้เสียหายคนนี้อาจจะเกิดจากหลายสิ่งประกอบกัน
จริงๆถูกไหม อะค่ะ
คือถ้าฟังจากคุณแป๋วเนี่ยนะคุณผู้ชมลักษณะเหมือน
ว่าจะเข้าไปจะเข้าไปให้แก้คุณสัยให้แต่
พอทำพิธีแถมโดนล่วงละเมิดอีกกลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกอยากกลับเข้า
ไปอีกอะ เออแล้วอาการก็เป็นหนักกว่าเดิมอีกเหมือนโดนของหนักกว่าเดิมต่อมาคุณ อืม
เอกพบก็พาคุณแป๋วผู้เสียหายเนี่ยไปพบกับ
พระอาจารย์ออสหรือว่าพระอาจารย์อิทธิพล ปธานิโกครับเจ้าอาวาสวัด
สายไหมแล้วก็เล่าเรื่องราวให้กับอาจารย์ออสฟังพระอาจารย์ออสนะ
พระอาจารย์ออสทำยังไงทำพิธีเสกน้ำมนต์ แล้วก็มอบให้ผู้เสียหาย
เนี่ยได้ดื่มปรากฏว่าอาการของเธอเป็นแบบนี้ฮะ รีบกินเลยนะ กินเลยลูกกินเลย
พระอาจารย์ออสบอกว่าอาการของคุณแป๋วผู้เสียหายคนนี้อาจจะเกิดจากหลายสิ่งประกอบกัน
พระอาจารย์ออสบอกว่าอาการของคุณแป๋วผู้เสียหายคนนี้อาจจะเกิดจากหลายสิ่งประกอบกัน

พระอาจารย์ออสบอกว่าอาการของคุณแป๋วผู้เสียหายคนนี้อาจจะเกิดจากหลายสิ่งประกอบกัน
พระอาจารย์ออสบอกว่าอาการของคุณแป๋วผู้เสียหายคนนี้อาจจะเกิดจากหลายสิ่งประกอบกัน
ยังไม่แย่
พระอาจารย์ออสบอกว่าอาการของคุณแป๋วผู้เสียหายคนนี้อาจจะเกิดจากหลายสิ่งประกอบกัน
พระอาจารย์ออสบอกว่าอาการของคุณแป๋วผู้เสียหายคนนี้อาจจะเกิดจากหลายสิ่งประกอบกัน
กินเข้าไปลูกกินเข้าไปกินเข้าไปหมด
พระอาจารย์ออสบอกว่าอาการของคุณแป๋วผู้เสียหายคนนี้อาจจะเกิดจากหลายสิ่งประกอบกัน
ไม่เป็นไรอะ เธอสำรอกออก
มา ลักษณะเหมือนอาเจียนออกมาเนี่ยทันทีที่ดื่มขันนี้เข้าไป

ล้ายกับว่าขับของเสียออกมาครับ
อาจารย์ออสบอกว่าอาการของคุณแป๋วผู้เสียหายคนนี้อาจจะเกิดจากหลายสิ่งประกอบกัน
แต่ไม่ปฏิเสธนะว่าไสยศาสตร์เนี่ยมันยังมีอยู่หรือเปล่าแต่ฝาก
เตือนไปถึงผู้ที่อยากไปลองของหรือเกี่ยวข้องเนี่ยควรตรวจสอบให้
ละเอียดแม่ท่านน่าจะบอกหน่อยตรวจสอบยังไงอย่างไรก็
ตามครับคดีของคุณแป๋วคนนี้มีการไปแจ้งความแล้วเบื้องต้น
ที่สนดอนเมือง แล้วคุณเอกภพ บอกว่าจะพาไปติดตามคดีซึ่ง
ตำรวจยืนยันว่าอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานไม่ได้ละเลยไม่ได้
ปล่อยผ่านแต่อย่างใดครับยังไม่จบนะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวต้องฟัง

พระอาจารย์ออสบอกว่าอาการของคุณแป๋วผู้เสียหายคนนี้อาจจะเกิดจากหลายสิ่งประกอบกัน
ต่อเนื่องกันเลยเนรนแอร์มายืนยัน
หนักแน่นบอกไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไร
ไอ้ล่วงละเมิดทางเพศอะไรเนี่ย
เหรอ ไม่มีแล้วอะแล้วเนรนแอร์
แล้วเคยทำให้เขาไหมแป๋วเนี่ยเคยทำให้
ไหมเคยเคยล้างให้เคยล้างมน
ดำถอนคุณสัยให้ลองฟังหน่อยฮะ
อาจารย์เนี่ยมีการล่วงละเมิดทางเพศเขาตั้งแต่วันแรกเลย
แล้วก็เรื่อยๆมาอาจารย์ ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่มา
ถูกเข้าถูกของถูกกระทำย่ำยีถูกเหยียบได้
ยศาสตร์นะครับนะฮะว่าจะอาบน้ำมนต์ให้แค่นั้นเองก็
ทำพิธีที่ห้องเนี้ย แล้วการที่ ทาน้ำ
มันอยู่ในห้องตะสอง ไม่มี อวัยวะเพศสอดใส่ ไม่มีครับไม่มีครับไม่มี ไม่มีพิธีกรรมการถอนของหรือการสอดใส่ เขาซื้อของ ไม่มี
อาจารย์ไปเป็นเกลือวิเศษอาจารย์มีตัวอย่าง เกลือวิเศษนะครับ ไม่มีไม่มีไม่มี ผม
ไม่มีอย่างเดียวเลย ไม่มีไม่มี ไม่มีก็เนี่ยล้างอยู่ที่ห้องนี้
ล้างมนต์ดำให้อยู่ที่ห้องนี้แหละ ที่ถามนักข่าวถามมีการ
สอดใส่อะไรไหมไม่มีไม่มี ไม่มีนะเอา

ปฏิเสธเสียงแข็งเลยเห็นไหมเสียงแข็ง
ไม่มี ไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศแป๋ว
แต่ยอมรับว่าแป๋วเนยเคยมาทำพิธีถอนของที่ตำหนัก สองถึงสาม ครั้งนะ
นะมาหาเพราะว่าเธอคิดว่าเธอถูกของเจ็บปวดตามร่างกาย
ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ด้วยทุกครั้งน่ะใครจะไปทำอะไร
อันไหนอะอันนี้คืออันนี้ไปเจอในในใน เรียกว่าอะไรเดีย
ไปล้างอาถรรพ์มนต์ดำนะครับนายเอบอกเกลือที่ไหนไม่ใช่

มีกระปุกนั้นนี่นี่ห้องนอน

ไอ้กระปุกนั้นน่ะผงขาวข้างใน
ไอ้ผงขาวในกระปุกนี้ไม่ใช่เกลือ

ลิเก อ๋ออีลิเก
คือไว้ทำ เอาทำอะไรอาจารย์ ต้องไปทำยังไง ตัวนี้ต้องไปไปทำ ฮะ
ก็ไว้กิน ไว้ไว้กิน
ให้รักให้หลงไหลอะ หลงไหลผงลิเกผงว่านผงอะไรแบบนี้นะฮะ ให้รักให้หลงไหล
อะไรนะ อิทธิเจ หงว่าน

อันนี้คือให้ลูกศิษย์ยังไงจำหน่ายหรือว่าให้ฟรี
รสชาติมันเป็นยังไงอะคือแบบเออ

ถ้าเกิดเป็นพี่เบิร์ตไปทำข่าวนะ จริงเหรอกล้าเหรอ

ก็ดอมก็เขาบอกว่าอะไรอะ

แสดงว่าอาจารย์นางสาวแป๋วนี่ทุกข์เยอะนะเนี่ยนะ

คุณเคยทำกับเนรนแอร์แล้วผมไม่ทำ
ผมไม่ทำให้อาจารย์ไม่ทำให้
แล้วเรื่องถูกล่วงละเมิดอะเพื่อแก้มนต์ดำเนี่ย
ไม่จริงหรอกนี่อาจารย์ต้นช่วยช่วยพูดให้
ไม่มีหรอก กำลังจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับมนต์ดำ
เกี่ยวกับมนต์ดำแต่ไม่รู้ว่าพูดช่วยหรือพูดอะไรนะ
มันเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคน

แต่เรื่องนี้นู่นแหละเนรนแอร์ต้องชี้แจง
แต่ถ้าทำกับเนรนแอร์แล้วอย่ามาให้จันต้นทำนะ

ครับโอ้ย้ำอีกทีคุณผู้ชมคือ

บางคนที่เขาเชื่อเรื่องศัยศาสตร์
เชื่อเรื่องถอนของแก้ของอะไรเนี่ย
เขาก็เชื่อกันไปแต่ก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะฮะ